แม่ที่จังหวัดสงขลาร้องขอความเป็นธรรมฮะ
บอกว่าพาลูกไปฉีดวัคซีนแรกเกิด

เด็กแพ้วัคซีนทำให้เกิดอาการชักนะฮะ

ยังไม่มีหน่วยงานเข้าดูแลและเข้าช่วยเหลือเลย
คุณผู้ชมฮะนี่คือสภาพของผู้เป็นลูกนะครับ
เห็นแล้วก็แบบโอ้โหสลดใจสงสารน้องนะครับ
เป็นคลิปขณะที่เด็กชายเกิดอาการชักนะฮะ
หลังฉีดวัคซีนแรกเกิดตอนอายุห้าเดือนนะครับ
คือเป็นวัคซีนรวมป้องกันตับอักเสบเข็มที่สองนะคุณ

คุณหัวใจแม่เนี่ยเวลาเห็นลูกเป็นแบบนี้เจ็บแทนนะ

ตั้งแต่ตอนอายุห้าเดือนจนถึงตอนนี้อายุสี่ขวบแล้วนะครับ
ก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาดูแลช่วยเหลือเลยนะฮะ
จากที่เป็นเด็กปกติพอชักเป็นพันรอบ
ทำให้ตอนนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะครับ
ล่าสุดนะฮะวันนี้ผู้สิทธิ์ข่าวของเราลงพื้นที่
บ้านเลขที่ห้าสิบแปดทับหนึ่งหมู่หนึ่งที่ตำบลท่าหมอไซ

พบกับนางสาวยุวดีดอเลาะนะฮะ
อายุยี่สิบเจ็ดปีแม่ของน้องอาสัน

แม่เล่าให้ฟังนะฮะบอกว่าย้อนกลับไปหน่อย

พาลูกไปฉีดวัคซีนที่อนามัยประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง

ตอนนั้นน้องอาการปกติดีไม่มีอะไรแปลกไปนะครับ

ตอนกลับบ้านป้อนยาดักไข้อาบน้ำ
น้องหลับประมาณสิบนาทีกระทั่งสักบ่ายสองกว่า
นั่นแหละครับน้องเริ่มมีอาการชักเกร็งตาเหลือก

แม่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลจนะนะฮะ

แล้วก็มีการส่งตัวไปโรงพยาบาลสงขลาทันที
หมอแจ้งว่าหลังจากตรวจสมองเจาะไขกระดูก

แต่หมอบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเป็นผลข้างเคียงมาจากวัคซีนฮะ
แม่ของน้องอาซันบอกว่าเหตุการณ์ผ่านมาสี่ปี

ชักแบบไม่มีสาเหตุไม่มีเวลาคุณ

รวมแล้วเป็นพันครั้งในสี่ปีที่ผ่านมา
จากเด็กร่าเริงจนกลายเป็นน้อง

โอ้โหเงียบทุกหน่วยเลยไม่มีใครเข้าช่วยเหลือเลยนะครับ
แล้วหนูต้องมานั่งเลี้ยงเด็กคนนึงอะค่ะ
จากเด็กปกติกลายมาเป็นเด็กที่ไม่ปกติ
มันมันไม่ใช่เหตุผลที่หนูต้องมารับแบบนี้เลยค่ะ

ทำไมคุณหมอใจร้ายกับลูกหนูจัง
ทำไมคุณหมอไม่เคยเข้ามาเหลวแลลูกหนูเลย
ปีแล้วค่ะหนูรอคุณอยู่คุณไม่เคยมาเลยค่ะ

ภาระความรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทุกอย่าง

นะคะหนูอยู่โรงพยาบาลกับลูกยี่สิบวัน
ล่าสุดแอดมิตรโรงพยาบาลสงขาสิบสองวันพากระเป๋าไปเลยค่ะ
แม่บอกว่าโอ้โหอยากให้มาช่วยหน่อยนะครับ
ส่วนอาการน้องตอนนี้หมอปรับยาตัวใหม่ก็ต้องเฝ้าดูแล

เนื่องจากเกิดอาการชักแล้วก็น้อง
ยังพูดคุยไม่ได้เลยเดินก็ยังไม่ค่อยได้
ประคองไว้ตอนนี้อายุสี่ขวบแล้ว
ทางครอบครัวก็ต้องดูแลแบบประคับประคอง